เป็นคลิปที่คนส่งเอกสารจะเอาค่างวดประกันชีวิต

เองมาส่งให้คนชื่ออะไรอะ

ผมโทรหาคุณ นัทวลีเขาบอกว่าให้มาติดต่อเจ้าอาวาสนะครับ
เจ้าว่าชื่ออะไรอะ

พระบอกว่าพระครูสารจินดาภรณ์อะ
ผมโทรหาเขาเขาบอกให้มาติดต่อเจ้าวาด

พระครูสารจินดาพรแค่นั้นจบเลยค่ะลูก เอาอีกสามไปดิ ครับ นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ
ค่อยดูไปแล้วค่อยฟังเหตุผลไปนะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปจากโทรศัพท์

สุริยามาคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร

เอาเอกสารประกันชีวิตมาส่งให้ท่านเจ้าอาวาส
วัดโคกจินดารามตะบนคลองตะเคียน
อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่กลับถูกท่านเจ้าวาด
โอ้ เขาใช้ คำในคลิปแบบนี้นะ ผมโทรหาเขาเขาบอกให้ มาติดต่อเจ้า

จนทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
เพื่อความกระจ่างครับผู้สื่อข่าวไปที่วัดแห่งนี้เลย
ไปเจอกับพระชาลีเบนจะฮิลัญศักดิ์

ตาก็ไม่ค่อยดีหูก็ไม่ค่อยได้ยิน
เหตุเกิดขึ้นก่อนเที่ยงสักสิบโมงได้
มีพนักงานมาส่งเอกสารให้ท่านเจ้าอาวาส
คือตัวพระชาลีเองเนี่ยนะก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายนะครับ
กุฏิของท่านเจ้าอาวาสก็เลยลงไปดูพบว่า
เป็นพนักงานส่งเอกสารประกันชีวิต
ก็เลยถามว่าเออมาส่งให้ใครล่ะโยมนะ
แต่คนที่มาส่งเอกสารบอกว่าเอามาส่งให้เจ้าอาวาส
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็ถามกลับไปว่า
ที่มาส่งให้เจ้าอาวาสเจ้าวาดชื่ออะไร
พนักงานส่งเอกสารก็ไม่รู้จักชื่อครับ
คราวนี้ก็ทำให้ท่านเจ้าอาวาสหงุดหงิดเพราะตาท่านก็มองไม่เห็น
และยังไม่รู้เลยว่าคนมาส่งเอกสารเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อีกทั้งหูก็ไม่ค่อยได้ยินเพราะอยู่ไกลกัน
สื่อสารกันไม่เข้าใจสิครับท่านเจ้าอาวาส
ก็เลยตำหนิคนส่งเอกสารไปว่า
มาส่งเอกสารยังไม่รู้จักชื่อเลย
กลัวจะเป็นมิจฉาชีพมาหลอกเก็บเงิน
เออตรงนี้ผมเข้าใจท่านเจ้าอาวาสนะ
ท่านเจ้าวาดถึงแม้ว่าท่านจะสูงอายุ
แต่ท่านใช้ได้ทีเดียวนะ ตรวจสอบก่อนนะ
พระครูสาระจินดาพรท่านเจ้าอาวาส
โคกจินดารามที่นั่งอยู่ในกุฏิ
นี่นี่ท่านนี้นะฮะนะครับ นามัศการพระคุณเจ้าด้วย
ท่านเล่าบอกว่าคนส่งเอกสารมาจากบริษัทประกันชีวิต
มาเก็บเงินงวดประกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท
ถามหาคนชื่อจิตจันทร์

ตาก็ไม่ค่อยจะเห็นสื่อสารกันไม่เข้าใจ
จนเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปนะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วมีคนเอาไปลงโซเชียลมีเดียจนใหญ่โตแบบนี้

ท่านเจ้าว่าก็รอบครอบถาม
แล้วโยมมาส่งให้ใครอะ อืม
ผมไม่รู้ว่าคนที่มาส่งชื่ออะไร

ก็ไม่กล้ารับเหมือนกันเออเห็นไหมนะฮะ
เรื่องนี้ก็ดูเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ